ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ในกรณีที่พลตำรวจตรีปวีนพงศิรินถูกคมขู่
หลังสอบในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา
ในขณะที่ในวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้ตำหนินะครับว่าเป็นการ
ให้ข้อมูลฝ่ายเดียวจนทำให้ประเทศเสียหายครับ
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจตรีปวีณพงศ์สิริน
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดขอลีภัยไปอยู่ประเทศออสเตรเลีย
โดยอ้างว่าโดนคมขู่จากผู้ที่มีอิทธิพลและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
จากการทำคดีค้ามนุษยโรฮิงญาว่า
ขอให้กลับมาแจ้งความและมาบอกกับตัวเองว่าถูกใครข่มขู่จะดำเนินคดีให้
ไม่ใช่ไปพูดแล้วทำให้ประเทศเกิดความเสียหาย
ส่วนจะถูกหรือผิดให้ว่าไปตามหลักฐานยืนยันว่าหากเป็นเรื่องจริงต่อให้ใหญ่แค่ไหนก็จะจับ
ถ้าผมสั่งใครจับใครทำงานแล้วไอ้คนนั้นมันต้องโตทันทีผมไม่ให้ ตกลงประเทศไทยต้องติดติดกับอยู่ไอ้คนสี่ห้าคนเนี่ย ฮะ

แล้วว่าไงอะ ไม่ว่าจะคดีไหนก็แล้วแต่
พลเรือนหมดทหารหมดก็คดีก็คือคดี

ระวังเดี๋ยวจะหมินประมาทเดี๋ยวเขาเล่นงานกันเอง
นายกรัฐมนตรียังขอให้สื่อมวลชนอย่าขยายความข้อมูลของคนคนเดียว

ก็ขึ้นอยู่กับสื่อจะขยายความหรือไม่
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้กล่าวว่าได้มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
พร้อมสั่งการให้ตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีพนักงานสอบสวนในชุดพลตำรวจตรีปวีน
มีใครถูกข่มขู่คุกคามในลักษณะเดียวกันหรือไม่
โดยเฉพาะในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคแปดและเก้า
ว่าจะทราบความชัดเจนภายในสัปดาห์นี้
คุณผู้ชมสามารถติดตามการให้สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรี
ในกรณีดังกล่าวได้ทั้งหมดผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ